คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้หัวลากรถบรรทุกปูนนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามระดมฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลานานเลยทีเดียวค่ะ ครับ
นี่ค่ะเห็นไหมคะบริเวณส่วนหัวค่ะ
นั่นคือหัวลากรถบรรทุกปูนนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพ
กิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง ขาขึ้นที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ต้องช่วยกันระดมน้ำมาฉีดดับเพลิงแบบนี้ค่ะ
ใช้เวลากว่าสามสิบนาทีนะคะเพลิงสงบลงตรวจสอบ
ปรากฏว่าส่วนหัวไหม้วอดเลยนะคะ
สอบถามนายอมรมีชัยอายุห้าสิบห้าปีบอกว่า
ขับรถบรรทุกปูนซีเมนออกมาจากอำเภอแก่งคอยของสระบุรี
จะนำไปส่งที่อุบลราชธานีพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่ามันเกิดประกายไฟที่ห้องเครื่องยนต์
หลังจากนั้นควันก็ลอยเข้ามาในส่วนเก๋ง
เขาก็เลยเอารถไปจอดไหลทางสักพักหนึ่ง
ไฟลุกพลึบแบบนี้ค่ะโทรแจ้งไปที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็โทรแจ้งขอรถน้ำดับเพลิงมารถ
แล้วก็ช่วยกันดับเพลิงแบบนี้แต่ว่าไม่ทันแล้วนะคะ
ดีนะมันไม่ตุ้มตุ้มตามขึ้นมาฮะ
มูลค่าความเสียหายกว่าสองล้านบาทนะเฉพาะหัวลาก
เพราะว่าพวกรถแบบนี้มันมีราคาสูงอยู่แล้วนะฮะ